คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปช่วยกันจับจราเข้หน่อย
โอ้โหช่วงนี้จราเข้ไม่รู้หลุดมาจากไหน
ตัวใหญ่ตัวโตมากล่าสุดสองเมตรกว่าน้ำหนักยี่สิบกิโล
นี่ครับชาวบ้านเขาไปเจอถ่ายภาพเอาไว้ได้
ไปอยู่ที่ริมหนองน้ำแบบนี้ก็ต้องไปจับสิคุณผู้ชมมันน่ากลัว

ถ้าเป็นตัวเงินตัวทองดิฉันยังจะพอช่วยได้นะคะ
เออแต่มันต้องจับไงเดี๋ยวคนไปลงน้ำโดนมันกัดเข้า
คือคือมันไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะริมร่องน้ำ
แล้วนี่คือสวนกล้วยหอม แล้วคนงานเขากำลังจะไปเก็บกล้วย
ไปเจอ ไปเจอพี่เขานอนอยู่
ก็เลยถ่ายรูปไปบอกเจ้าของสวนเจ้านายครับ
ผมเจอจราเข้ มาจับหน่อยเดี๋ยวมัน
จะมากัดอะไรแบบนี้นะฮะ ทีนี้เจ้าของสวนก็พอเห็นภาพนี้จากลูกน้องเนอะ

อยู่ที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ก็บอกว่ามีคนงานไปเจอจราเข้มาดูแล้วมันยาวสักสองเมตรได้
ประมาณยี่สิบกิโลไปนอนสบายใจอยู่ริมร่องน้ำนะฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันอังคารที่ผ่านมาแล้ว
คนงานก็ถ่ายภาพไปให้เจ้าของสวนดูนะฮะทีนี้ต่อมาช่วงค่ำของวันเดียวกันนะฮะ
ก็เลยชวนญาติพี่น้องชวนคนงานเอาอุปกรณ์ไปล่อใช้โครงไก่สดไปล่อโยนให้มันกิน
มันกินจนหมดแต่มันไม่หลงกลเออมันฉลาดเออมันกินโครงไก่หมด
แต่มันก็ไม่ได้เข้าแบบไปอยู่ในกับดักของเขานะทำยังไงดีล่ะทีนี้
เอาล่ะให้คนงานนะฮะเปลี่ยนวิธีเอาตะข่ายไปวางดักเอาไว้ในร่องน้ำ
แล้วก็ให้คนงานอีกฝั่งหนึ่งไล่มันต้อนมันจนมันไปติดตะข่าย
สำเร็จนะฮะแล้วก็ช่วยกันจับจราเข้เอาเชือกมัดปากมัดขามัน
แล้วก็นำไปไว้ในกรงเหล็กที่บ้านนี่อุ้มโชว์เลยคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วก็มั่นใจว่ามันไม่น่าใช่จราเข้ตัวเดียวกันคุณจำได้ใช่ไหม
มันเคยมีเด็กไปเจอในคลองที่ไปยืนรอเพื่อนแล้วไปเจอไหว้อยู่
มันคงไม่ใช่ตัวเดียวกันเพราะอันนี้ตัวเล็กกว่านะฮะ
ก็เลยเนี่ยจับได้เป็นผลสำเร็จก็เลยถ่ายภาพโชว์แบบนี้
ไปฟังเสียงของเจ้าของสวนหน่อยนะครับ
จับขึ้นไปแล้วขนาดจับหางมันยังกัดขนาดมัดปากแล้วมันยัง วัดซ้ายวัดขวา

ความยาวมันน่าจะถึงสองเมตรครับ น้ำหนักก็เกือบยี่สิบโล
พี่แล้วก็ตัวเดียวกับที่คลองสิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับน่าจะไม่ใช่นะเพราะว่าคลองสิบมันอยู่ไกลกับผม
มันอยู่ห่างจากสวนผมเยอะ น่าจะคนละตัวครับ ครับน่าจะคนละตัวครับ
อะจับได้แล้วเจ้าของสวนก็จะมีการเอาเจ้าจราเข้ตัวนี้ไปมอบให้กับฟาร์มจราเข้นะฮะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าหลุดมาจากไหนนะฮะ